น้องใบตองอีกที่หนึ่งก็ภาวะเหมือนกัน
เขาบอกว่าเฮียนสุดเลยครับที่จังหวัดสตูน
ชาวบ้านเขาต้องภาวะเมื่อเจอกับสิ่งนี้ฮะ
โอ้โหนี่ขนาดตอนกลางวันนะ
โอ้เอากลางวันก็ดีแล้วไม่ต้องดูกลางคืนหรอก
โหกลางคืนนี้ไม่กล้าจินตนาการเลยนะจะเป็นยังไงเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้เป็นสาราริมทาง

ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณเขาตกน้ำหมู่หนึ่งตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูน
นี่ครับเขาว่าเป็นสถานที่ร้าง
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิงสถิตอยู่แถวนี้โอ้ดูดิ
โอ้โหมีน้ำดงน้ำแดงที่เคยแบบว่าเอามาถวายด้วยนะ
เชื่อไหมดูน่ากลัวดูเฮียนขนาดนี้
ของไหว้เพียบเลยอะ แต่คนที่เขามีความเชื่อเขาก็มาไง
เขามาบนบานอะไรรู้ไหมบนบานขอให้สอบติดข้าราชการ
ที่นี่เหรอ มาไกลเนอะ นี่
นี่ชาวบ้านในพื้นที่พามาครับ
พาทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงนี้เลยครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังอีกนะครับว่าตรงนี้เนี่ย

มีคนเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
เพราะเคยเห็นงูยักษ์เลื้อยลงมา
กินน้ำที่คนเขาเอามาถวายที่ศาลแห่งนี้
ดูแล้วเป็นไงฟังแล้วน่ากลัวนะ
ไปสอบถามนายสุรยนต์จิ้วจวบนะครับ
อายุเจ็ดสิบปีแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่แหละ
คนคนนี้แหละสำคัญเพราะอะไร
เขาบอกว่าเขานี่แหละเคยเห็นมากับตา
ว่าเคยเห็นงูยักษ์เลื้อยลงมา
นี่เขาบอกว่าตรงนี้เลยที่เขายืนอยู่เนี่ย
ย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปี ก่อน ช่วงเที่ยงด้วย ก็ เขาเห็นกันบ่อยครับ
ตนเองกำลังขับรถกลับบ้านจู่ก็เห็นงูขนาดใหญ่
เลื้อยลงมานะจากบริเวณสาราร้างเพื่อจะไปอีกฝั่งของถนน
ตกใจสิครับรวมไปถึงคนที่เขาขับขี่สัญจรผ่านไปผ่านมา

เขาเชื่อว่าเป็นงูยักษ์งูเจ้าที่เป็นพญางู
ลงมากินน้ำเนี่ยกินน้ำที่แบบว่าชาวบ้านเขามาวางเอาไว้เพื่อ
เมื่อถวายกับสาราล้างแห่งนั้น
แต่ถ้าพูดถึงงูตรงนั้นอาจจะมีจริงก็ได้นะ เพราะเป็นป่าไงแล้วงูมันก็น่าจะตัวใหญ่ ใช่ไหม เออ ก็เป็นไปได้ใช่
ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเป็นไปได้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่างูมันลงมาจากเขาจากป่า
อยู่แถวนั้นเนี่ยคุณดูเป็นป่ารกขนาดนี้จริงก็ฝากเตือนสำหรับใครที่จะไปไหว้ตรงนี้ก็ต้องระวังงูเหมือนกันนะ
ผมว่าต้องระวังให้มากเลย

ไม่ต้องไปดูตลอดข่าวเอานี่แหละ

มีร่องรอยจุดประทัดเออมีจุดประทัดด้วยอะ
ดูตลอดข่าวนี้แหละนะสบายใจแล้วค่ะคุณค่ะ